คุณผู้ชมครับเหตุระทึกที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสายสายวันนี้นะครับ
มีเรือเหล็กลากจูงสินค้าเนี่ยเสียหลักนะฮะ
ไหลไปชนต่อหม้อสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาคือเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ
นี่ฮะภาพอาจจะเห็นไกลหน่อย มีเสียงอยู่สามครั้งนะครับ
จังหวะตรงนี้นะฮะเรือบรรทุกสินค้าไปชนต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงเก้าโมงกว่าวันนี้นะครับ
ชาวบ้านได้ยินเสียงก็ออกมาดูกันนะฮะ
เป็นเรือที่กำลังเร่งเครื่องยนต์เพื่อนำเรือเหล็กที่ติดกับต่อหม้อสะพานเนี่ยออกมาให้ได้
มีเรือสองลำมาช่วยประกบ
นี่ฮะ ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
ต่อหม้อสะพานก็มีพังเสียหายนั่นแหละแต่ไม่ถึงขั้นซุดถล่มลงมา ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับเรือขนส่งสินค้าลากจูงในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ลำพ่วงท้ายนี่ตรงนี้นะฮะสภาพต่อหม้อ ที่ถูกชนเข้าไป
ลำพ่วงท้ายเนี่ยไปกระแทกต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ในพื้นที่รอยต่อ พระนครศรีธุยา กับอำเภอบางปะอินของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่ฮะ คนประจำเรือเนี่ยตัดสินใจตัดสายเชือกลากจูงลำพ่วงท้าย
แล้วก็ทิ้งปล่อยให้ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะถ้าฝืนดึงไปต่อเนี่ยเดี๋ยวยุ่ง
ตัดสินใจตัดสายทิ้งไปเลย ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าประมาณเก้าโมงกว่าๆวันนี้ได้ยินเสียงเรือยนต์เนี่ยเร่งเครื่องเสียงดังมาก
สักพักมีเสียงเหมือนเรือชนต่อหม้อสะพานดังสนั่นหวั่นไหว ก็เลยออกมาดู
พบว่าเรือยนต์กำลังเร่งเครื่องยนต์เพื่อนำเรือเหล็กที่ติดกับตอม่อสะพานออกมาให้ได้
ว่าดังลั่นอะเร่งเครื่องอะค่ะ แล้วก็เร่งเครื่องดังหนูก็นอนฟังแล้วเสียงดังตึ้งอะหนูก็เลยวิ่งหยิบโทรศัพท์วิ่งออกมาค่ะ ก็คือลำท้ายเขาชนตอม่อน้าข้างบ้านอะค่ะเขาเห็นในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกอะค่ะเขาบอกว่ามัน มันปัดตั้งแต่ลำแรกอะแบบ ถูไปตั้งแต่ลำแรกค่ะ
แต่ว่าลำสุดท้ายมันไปพันแบบไปเกี่ยวกับต่อหม้อค่ะไปพันไปชน
แล้วมันเอาออกไม่ได้มันก็เลยเร่งเครื่องแบบให้แรงค่ะแล้วเชือกเชือกก็เรือก็เลยขาด
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะไม่เจอเรือลากจูงที่มาชนแล้วมาติดค้างอยู่แล้วนะ
บอกว่าเรือที่ชนเป็นของบริษัทลำเลียงไทยนะครับ
พบว่ามีต่อหม้อสะพานเสียหาย สามสี่ แท่ง
ทางกรมเจ้าท่าไปแจ้งความไว้แล้ว

เพราะต้องมีผู้รับผิดชอบความเสียหาย

เชือกที่ล่างจูงด้านขวาเนี่ยหย่อน

ลำพ่วงท้ายก็เลยไปชนต่อหม้อสะพาน
ก็เป็นห่วงทั้งเรือเป็นห่วงทั้งต่อหม้อสะพาน
คือถ้าต่อหม้อสะพานมันเสียหายก็กลัวว่าจะอันตรายในส่วนของสะพานอะเนาะ